กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับคุณอ้ำพัชราภาปกติอยู่บ้านช่วงนี้อาจจะหงอยหงอยเหงาเหงานะคะ
หัวใจเนี่ยเดี๋ยวมันจะเหี่ยวเฉากันไปซะก่อนก็ต้องมีอะไรที่เติมเต็มความรู้สึกดีให้มันพองฟูขึ้นนิดนึงนะคะ
ปกติในช่วงนี้เห็นพี่อ้ำรีวงรีวิวอาหารโพสต์รูปอาหารที่ร้านนู้นร้านนี้คอยส่งมาให้นั่นเองนะคะ
แต่เมื่อวานนี้ค่ะมีหนุ่มคนนึงหน้าคุ้นมาหาถึงที่บ้านเขามาส่งอาหาร
คุณผู้ชมดูสิคุ้นไหมพนักงานร้านไหนกันเนี่ย
เขาบอกว่าตั้งใจมาส่งให้คุณอ้ำด้วยตัวเองไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นแหละค่ะ
ไฮโซโพกมาส่งอาหารส่วนตัวเลยนะคะเขาบอกว่าอิจฉามีคนมาส่งอาหารที่หล่อและรวยมากนะคะ
ส่วนฝ่ายชายเองไม่รู้ว่ากักตัวนานเกินไปจนทนความคิดถึงไม่ไหวแล้วหรือเปล่านะคะ
ก็เลยนี่เลยค่ะมาหาคุณอ้ำที่บ้าน ทำเนียนมาส่งอาหาร
คือไม่ได้ตั้งใจจะมาหาเรามาส่งอาหารอะไรอย่างนี้
ส่งอะไรจ๊ะ
ส่งเองเลยเหรอ ใช่
ส่งอะไรจ๊ะ ส่งอาหาร ส่งเอง
รักอะ เออเขาส่งอาหาร ฉันว่านึกว่าส่งความรัก
แต่ก็มาพร้อมความรักแหละไหนก็มาเจอกันทั้งทีนะคะ
ทั้งคู่ก็เลยขอใช้เวลาเล็กแป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะ
ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านกันหน่อยไปทำอะไรรู้ไหมคุณ
ทำอะไรไปซื้อทุเรียนจ้าของโปรดพี่อ้ำ
งานนี้เห็นบอกว่าจัดไปหลายแพ็คเลยเอาแบบกินให้หายอยากแถมหายคิดถึงคนซื้อด้วยล่ะค่ะ

ไม่รู้จะมีใครมาส่งอาหารหรือเปล่า พูดกับใครสัมภเวสีเหรอคุณ เออนะ บอกใครดี
แต่ว่าทุเรียนช่วงนี้หลายคนก็ชอบกินแหละ
แต่ระวังจะอ้วนนะถ้าแม่อ้ำกินคงไม่อ้วนหรอกนะ
แต่ถ้าเป็นเราก็ไม่แน่นะจ๊ะ